ไปอัปเดตเรื่องราวความรักของสาวยิปซีกีรติกันหน่อยนะคะ
ก่อนหน้านี้บันเทิงไทยรัฐก็ได้เปิดประเด็นไปนะว่า

คือแฟนหนุ่มของเขาเนี่ยนะก็กระทบกระเทือนค่ะจนสมองเนี่ยได้รับความกระทบกระเทือนนะ
เกิดอุบัติเหตุค่ะจนความจำเสื่อมไปชั่วขณะ
ซ้ำมีกระดูกร้าวด้วยแล้วก็เพิ่งฟื้นได้แค่หนึ่งเดือน

ต้องคุณผู้ชม ค่ะใครเป็นแฟนนี่ก็แบบใจเสียเหมือนกันนะ เออ ค่ะ ใจหายนะอืม
สดร้อนค่ะเมื่อสักครู่นี้เองนะคะ
น้องสาวคุณยิปโซโพสต์ภาพแหวนเม็ดเป้งที่นิ้วนางข้างซ้าย

มีข้อความแสดงความยินดีที่พี่สาวจะแต่งงาน

แล้วก็บันเทิงไทยรัฐนะคะก็รีบเลยค่ะ
รีบโทรไปสอบถามคุณพ่อของยิปซี
ซึ่งเป็นผู้จัดการส่วนตัวของลูกสาวด้วยนะคะ
คุณพ่อก็เผยสั้นว่าเออก็ตามภาพที่เห็นนั่นแหละ
ส่วนถ้าจะมีข่าวดีก็ขอให้เป็นข่าวเฉพาะคนในครอบครัวดีกว่า
ยังไงบันเทิงไทยรัฐค่ะขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับสาวแซ่บยิปซีด้วยแล้วกันนะคะ
ยิปซีเขาก็จะมีการให้กำลังใจแฟนหนุ่มเขาโดยตลอดเลยนะ
โหอยู่เคียงข้างกันแบบนี้ถือว่าเป็นเรื่องราวดีที่เกิดขึ้นนะคะ
ยังไงก็ดีใจด้วยล่วงหน้าก็แล้วกันนะคะ